งงวันนั้นสไลด์รูปขึ้นมา
เออทำไมมีการลงรูปกันระหว่างคุณจ๊ะกับคุณแจ๊คธนพล

แต่ว่าล่าสุดก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะกับคู่นี้
เขาบอกว่าแจ๊คเนี่ยไปกักจ๊ะว่ะ

ปากบอกว่าเลิกแล้วแต่ยังเห็นย่องไปหาวันขึ้นบ้านใหม่
ที่สำคัญนอกจากจะมีเรื่องสาวออกมาแฉแล้วนะคะ
แจ๊คเนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะ

ควงสาวหมวยอีกคนเฉยเลย
ตกลงรักจริงหรือว่าแกล้งหล่อคะ

ขยับมาฟังชัดๆเลยค่ะแจ็คว่าไงคะ

เพราะว่าเราจริงไม่ได้มีอะไรที่มันทะเลาะกัน

เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของความสบายใจ
เรื่องของความพร้อมอะไรมากกว่านะ
ตอนนี้คือผมพูดได้แค่ว่าตอนนี้มันโอเคครับ
ก็ได้คุยได้ปรึกษากันได้อะไรอย่างนี้
มันโอเคตอนนี้อยู่ในสถานภาพที่มัน โอเค
สำหรับน้องเขาผมก็คิดว่ามันผ่อนคลายขึ้น

สนิทกันกับเขา

อะไรนะไม่ได้หลอกใครด้วยไม่แน่นอน
ไม่หรอกครับผม
ค่ะก็เป็นพี่น้องที่สนิทสนิทมากด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องงานเพลงค่ะคุณแจ๊คก็แฮปปี้นะคะ
หลังตีปีกบินจากค่ายอาสยามค่ะ

ครับพอเริ่มทำเริ่มซ้อมแล้วมันเริ่มลงตัว
เราก็เลยโอเครับงานเป็นวง
เออนะคะก็ออกมาเคลียร์ชัดเจนนะคะว่าเป็นพี่น้องความสัมพันธ์เนี่ย
พี่น้องที่สนิทสนิทกันเฉยคุณ
ลุ้นเหลือเกินให้คู่นี้กลับมาคืนดีกันนะคะ
แต่ว่าก็เป็นเพื่อนเป็นพี่พี่น้องที่ปรึกษากัน
ก็คุณคนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเนาะ